ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้าน
ด้วยสมอง วิกฤตคนล้นคุก ละเมิดสิทธิมนุษย
น ไร้มาตรฐานสากล
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

ประเทศไทยมักจะอยู่ในลำดับต้น

ไทยมักจะอยู่อันดับท้าย

บอกว่านักโทษไทยเนี่ยล้นคุก

อันดับที่หกของโลกนี่แหละครับ

แล้วก็บอกว่าการจัดการภายในเรือนจำเนี่ย
ไม่ได้มาตรฐานสากล
อันนี้ต้องดูซิว่าไม่ได้มาตรฐานสากล

มีการละเมิดหลักสิทธิมนุษยชน
เอาละว่าใส่ในกรมราชธรรม

ก็ไปขังผมก็ได้ประสบการณ์ ได้เรียนรู้ เออ

ต้องพูดให้เป็นประโยชน์กับสาธารณชน

ว่ากรมราชธรรมนั้นได้แถลงข้อเท็จจริง

สั้นนะฮะกรมราชธรรมขอชี้แจง

ไม่ได้มาตรฐานสากลของประเทศไทยนะ ละเมิดหลักสิทธิมนุษยชน
นอกจากนั้นยังขาดแคลนผู้คุมนักโทษล้นคุกจึงขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้
เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังไทยต่างชาติ
ขั้นต่ำในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังขององค์กรสหประชาชาตินะฮะ
ไม่ว่าด้านความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังการรักษาพยาบาลการศึกษาฝึกวิชาชีพ
ส่วนที่บอกว่าทรมานและละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนนั้น
ระเบียบที่เกี่ยวข้องการบริหารจัดการเรือนจำมิได้
มิได้อนุญาตให้มีการทรมานผู้ต้องขัง

เป็นการลงโทษทางวินัยเช่นภาคทันงดเลื่อนชั้นลดชั้นตัด

หรืออื่นเช่นครั้งเดียวไม่เกินหนึ่งเดือน

กรมราชธรรมแจ้งว่าได้ใช้เครื่องพันธนาการ
เฉพาะกรณีการนำตัวผู้ต้องขังไปสาร
การขนย้ายเรือนจำจากการขนย้ายผู้ต้องขังจากเรือนจำหนึ่ง

และที่ใช้คือกุญแจมือกุญแจเท้า
โดยที่ขนาดและรูปร่างของกุญแจมือกุญแจเท้า
เป็นรูปที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล

ขอเรียนว่ากระบองเป็นอาวุธของพนักงาน
ของเจ้าพนักงานในการปฏิบัติงาน
การใช้กระบองจะใช้เฉพาะกรณี
ระงับเหตุหรือป้องกันตัวเท่านั้นนะฮะ
ท้ายสุดแล้วกรมราชธรรมก็บอกว่า

ขอเรียนว่าไม่ได้เป็นต้นเหตุของปัญหา
แต่เพราะว่ายาเสพติดที่แพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบัน

รัฐบาลได้กำหนดให้มีการแก้ไขปัญหาการกฎหมายยาเสพติด
โดยให้มีการนำผู้เสพออกไปบำบัดรักษาให้มากขึ้น
การเปลี่ยนแปลงวิธีการพิจารณากำหนดโทษความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด

จำนวนผู้ต้องขังก็จะลดน้อยลง
จึงเรียนมาเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง

เดี๋ยวต่อไปเบรกต่อไปเนี่ย
ผมจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า

เดี๋ยวชูวิทย์จะตีแสกหน้าให้ชัด

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดยนิสสันนาวาร่าคิง
แคปคู่หูเท่าแก่แกร่งเกินพิกัด
โปรซีเคียว ศูนย์รวมอุปกรณ์ความปลอดภัย

คุณมินครับเวลาทำผิดกฎหมายเนี่ย
ทำผิดที่ไหนก็ต้องไปติดคุกที่นั่น

คุณอยู่กรุงเทพเนี่ยแต่ไปทำผิดที่จังหวัดตราด
ค่ะ นะฮะคุณต้องไปขึ้นศาลที่จังหวัดตราด
เมื่อถูกสารลงโทษก็ต้องไปติดคุกที่จังหวัดตราด
ก็คือที่ทำผิดท้องที่ไหน
ถูกต้อง ครับในในกรุงเทพก็เช่นกันครับ ขึ้นสารที่นั่นติดคุกที่นั่น
ในกรุงเทพมีเรือนจำอยู่หลายเรือนจำนะฮะ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพคลองเปรมบางขวางนะฮะ
อกจากนั้นแล้วถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จะต้องไปเรือนจำทันสถานบำบัดนะ
สถานสถานบำบัดนี่ก็เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีนักโทษที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ใช่ถ้าจำได้เราเคยนำเสนอไปแล้วเรื่องนี้เป็นสถิติด้วย
ทีนี้ลองดูสิครับว่าทั่วประเทศไทยนั้นมีนักโทษอยู่เท่าไหร่

ท่านผู้ชมครับ เรือนจำทั่วประเทศไทยนั้นมีถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแห่ง
ใน๑เก้าสิบเก้าแห่งเนี่ยมี๑สี่สิบสามแห่งเป็นเรือนจำที่เรียกว่าเรือนจำ

ส่วนอีกห้าสิบหกแห่งเป็นเรือนจำชั่วคราว

จังหวัดเรามีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดใช่ไหม ใช่ค่ะ

เกือบเท่าตัวเลยแสดงว่าเยอะเหมือนกันนะ

ทีนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจำนวนนักโทษฮะ

จำนวนนักโทษมีถึง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปริมาณเยอะนะฮะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน
อันนี้ผมคิดว่าลดลงมาส่วนหนึ่งแล้วล่ะ

เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนผมอยู่เนี่ยสามแสนกว่า

เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีพระมหากรุณาธิคุณอภัยโทษนะสองครั้ง

นักโทษก็เลยมีจำนวนลดน้อยลงเพราะแต่ละครั้งเนี่ยก็ลดลงไปประมาณสาม

ท่านผู้ชมครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน คนนี้เป็นจำนวนที่มาก
คุณมินถ้าเกิดทำผิดต่ำกว่าสิบห้าปี

ถ้ามากกว่าสิบห้าปีก็ไปอยู่คลองเปรม

ถ้าโทษหนักประหารตลอดชีวิตให้ไปอยู่บางขวาง

แต่ขอโทษทีถ้าเป็นผู้หญิงนะผมไม่ได้แยก

นะก็เลยให้ผู้หญิงไปอยู่รวมกันหมด
นะก็คือทันสถาน หญิง กลาง หญิงกลาง
ทันสถานหญิงกลางอย่างเช่นที่เขาชื่ออะไรหญิงไก่เนี่ย
อันนั้นก็ต้องอยู่ที่ทันสถานหญิง กลาง หญิงกลางอา
แต่มีทันสถานหญิงมีนมีนบุรี

ทันสถานหญิงธนบุรี

ดังนั้นถ้าทำไปฝั่งทนไปขึ้นสารอาญาฝั่งทน
ก็ต้องไปติดคุกที่ฝั่งทน
ทีนี้ถามว่ายาเสพติดไปบำบัด

ถ้าพวกเจอฉี่ม่วงแต่ไม่เจอยา อันนี้ไปฟื้นฟู
สถานฟื้นฟูนั้นต้องไปอยู่สี่สิบห้าวัน

อันนั้นหมายความว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วย

เขาเลยให้ไปอยู่ที่บำบัดแค่สี่สิบห้าวัน
อันนี้ตามนโยบาย คุณมิ้นลองดูรูปนี้ซะหน่อยไหมครับ ว่าดูว่ารูปนี้ว่ามันหนาแน่นไม่หนาแน่นยังไง ค่ะ
อันนี้ อันนี้คือรูปในเรือนจำเหรอคะ?
นี่ในเรือนจำฮะ ในเรือนจำที่เขาส่งมานะฮะ
ก็ส่งมาสายลับผมนะครับมีทั่วไปนะครับ ก็ส่งมา
ก็จะเห็นว่าในสถานเรือนจำเนี่ยที่ที่อยู่ในรูปเนี่ยนะ
ผมให้ดูแค่นิดหน่อยนะ ค่ะ อันนี้คืออยู่กันแบบนี้
คืออยู่แบบนี้เนี่ยสิบห้าชั่วโมง
นี่คุณชูวิทย์ตอนคุณชุวิตอยู่ในนั้นอยู่แบบนี้ด้วยไหมคะ?
ผมก็ต้องอยู่ต้องใช้ชีวิตแบบนักโทษทุกประการแล้วครับ
งั้นต้องถามหน่อยเพราะว่าเราเปิดมาด้วยเรื่องที่ว่า
เราถูกจัดอันดับเป็นนักโทษล้นคุกอันดับหกของโลก
กรมราชธรรมเขาก็ออกมาชี้แจงว่าไม่นะเราก็ยังมีมาตรฐานอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ถามคนเคยอยู่ มันจริงเท็จยังไงคะ?
ต้องถามผมนะทีนี้ผมจะมองภาพอย่างนี้ก่อนฮะ
ท่านผู้ชมครับกรมราชธรรมนั้นมีนักโทษอยู่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน คน
มีเรือนจำทั่วประเทศที่ต้องดูแลอยู่เนี่ยร้อยกว่าแห่งนะฮะ

อีกห้าสิบกว่าแห่งเป็นเรือนจำชั่วคราว
ขอโทษทีนะใช้งบประมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับ

เพราะว่าถ้าเกิดผู้ต้องขังขนาด สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน คนเนี่ย
ต้องเลี้ยงคนสองแสนแปดหมื่นเก้าพันคน

แต่ละวันจะเลี้ยงคนสองแสนแปดหมื่นคน

เอาเงินเข้าไปใช้ได้ไปซื้อของซื้อของอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าได้หรือไม่ได้นะฮะ
ถ้าตามกฎหมายเนี่ยถามว่าถ้าเกิดคุณมีสตางค์เนี่ย
คุณใช้ในคุกกรมราชธรรมให้คุณใช้อยู่สามร้อยบาท
ร้อยบาทครับสามร้อยบาทก็หมายว่าญาติเอามาให้คุณใช้ไง
เขาก็จะเอาเข้าบัตรใส่ไว้ในบัตรให้
บัตรคุณก็เอาไปใช้ในการซื้อของซึ่งเป็นร้านสวัสดิการของเรือนจำในแต่ละที่

แปลงสีฟันยาสีฟันสบู่หรือว่า ข้าวข้าว ข้าวถุงแกงถุง

ก็มีให้นะคุณจะกินได้ก็กินฮะ

ก็แสดงว่าเป็นอาหารหลวงตรงนี้แหละครับที่ผมจะบอกว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยใช้งบประมาณในการเลี้ยงดูผู้ต้องขังเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมครับ ค่ะ

ล้านครับพูดไปแล้วนี่จะตกใจนะฮะคนละห้าสิบสี่บาทต่อวัน
มื้อมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นห้าสิบสี่บาทต่อวัน
ดังนั้นก็ห้าสิบสี่บาทไปคูณ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน

ทีนี้ในห้าสิบสี่บาทเนี่ยมีสามบาทฮะ
ก็คือหมายความว่าผู้ต้องขังหนึ่งคนจะเป็นชายหรือหญิง
ก็จะใช้งบประมาณต่อปีประมาณ
สองหมื่นหนึ่งพัน บาท สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนี่ไม่ใช่เงินน้อยนะฮะ
ต่อคนเนี่ยบางคนติดยี่สิบปีก็แสดงว่าโดนไปสี่ห้าแสนแล้วนะฮะ
โอ้โหนี่คือแค่คนเดียวด้วยนะแล้วนี่ อันนี้แค่คนเดียวนะ
อันนี้เกือบสามแสนคน อันนี้เกือบสามแสนคน
ก็แสดงว่าเราจะต้องไปดูเสียก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไปพูดถึงมาตรฐานมาตรฐานอะไรเนี่ย
เราต้องยอมรับความจริงประการแรกซะก่อนว่างบประมาณของกรมราชทัณฑ์นั้นมีอย่างจำกัด
เนี่ยผม พูดอย่างเป็นกลางที่สุด อืมคือพูดง่ายๆว่าเขามีรายจ่ายเยอะ
รายจ่ายเยอะมากครับห้าสิบสี่บาทที่เป็นค่าอาหารเนี่ย
คูณไปเลยครับสองแสนแปดหมื่นเก้าพันคนดังนั้นก็คือประมาณ
เงินประมาณหกพันล้านที่ต้องใช้อันนี้ยังไม่รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เป็นของผู้คุม
นะฮะที่จะต้องเอาไปรวมทั้งหมดเนี่ย
กรมราชธรรมได้หมื่นกว่าล้านนะปีหนึ่งงบประมาณต่างๆเหล่านี้นะ
ทีนี้เกินกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือสองหมื่นหนึ่งเนี่ย
ตกไปแล้วนะเท่าไหร่ฮะสองหมื่นหนึ่งคูณด้วยสอง สองแสนแปดหมื่นเก้าพันคน
ก็คือหกสิบหกพันล้านหกพันล้านตรงนี้ไม่ใช่นักโทษไทยอย่างเดียวนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีนักโทษต่างชาติด้วย ครับ อ่าที่มาทำผิดบ้านเรา
ในขณะที่ผมติดอยู่เนี่ยผมก็เจอนักโทษขอโทษนะต้องเอ่ย
นักโทษจากอีรานนักโทษจากไนเจรีย
ซึ่งโดนคดียาเสพติด เรียกว่าเอายาเสพติดมาทำร้ายขายบ้านเราแล้ว
เราจะต้องไปเลี้ยงดูถูกไหมครับถ้าต้องไปเลี้ยงดูเขาอะ
เพราะต้องให้ข้าวให้อะไรเขากิน
ต้องดูแลครับถ้าฉะนั้นเนี่ยงบประมาณเนี่ยสองหมื่นหนึ่งพันคนเนี่ย
คูณด้วย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน คนก็ออกมาอยู่ หกพัน กว่าล้าน
ในขณะที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้เงินงบประมาณมาจากหลวงเนี่ย
ก็ไม่เกินสองหมื่นครับเพราะแสดงว่าเหลือในการพัฒนาต่างน้อยมาก

ทีนี้ปัญหาของสิทธิมนุชนที่ฝรั่งเขาร้องเรียนเนี่ยนะ
สื่อต่างชาติหรือแม้แต่องค์กรต่างชาติเขาว่านักโทษล้นคุก

กรมราชธรรมก็เรียนชี้แจงตามที่บอกมา

เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่า
ระบบของกรมราชธรรมนั้นพยายามที่จะเอาคนเนี่ยที่ผิดนะฮะ
หมายความว่าคุณมิ้นครับผมทำผิด
ผมทำผิดกฎหมายก็คือผิดกฎเกณฑ์กติกาของสังคม
ถูกไหมครับ ผมต้องออกจากสังคมไป ใช่ค่ะ
ก็คือแยกถูกแยกออกไปอยู่อีกที่นึง
แยกออกไปที่หนึ่งซึ่งถูกจำกัดด้วยอิสรภาพ
ไปไหนไม่ได้ จะทำอะไรอิสระก็ไม่ได้ อืม อา
ถูกขังถูกอยู่ในคุกเพื่อกล่อมเกลาจิตใจ

กล่อมกล่าวจิตใจให้นักโทษออกไป

คือมันเหมือนเป็นการทำโทษถูกไหมคะว่า ถูกต้อง
คุณทำผิดเพราะฉะนั้นสิ่งโทษที่คุณได้รับคือ
คุณไม่มีอิสรภาพคุณต้องเข้าไปใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีอิสรภาพ
เพื่อให้หลาบจำ ออกมาจะได้ไม่ทำอีก ครับ
ครับทีนี้ปรากฏว่า
เราก็ยังมีนักโทษบางคนที่ออกมาแล้วทำกระทำการซ้ำอีก

อย่างในต้อมไอโฟน ที่บอกว่าติดคุก เจ็ดแปด ครั้ง อืม
ออกมาถามว่าเราคืนคนดีหรือคืนคนเลวสู่สังคม

เราเอาน้ำเน่าน้อยไปใส่น้ำเน่ามาก

มันก็จะเน่าที่เน่าน้อยก็จะเน่าเพิ่มขึ้น

ดังนั้นเอาคนที่มีความผิดครั้งแรก
ในความผิดครั้งแรกในสถิติมีอยู่ว่า
ถ้ามีความผิดครั้งแรกอยู่ประมาณสักประมาณ

แสนแสนแปดหมื่นคน

ส่วนความผิดครั้งที่สองเนี่ยอ่านี่ฮะแสน

แสนเจ็ดหมื่นแปดถ้ารวมทั้งชายทั้งหญิงนะคะ

ที่เหลือความผิดครั้งที่สองนี่ก็ลดเหลือสี่หมื่น
แสดงว่าเขาก็มีความหลาบจำอยู่ระดับหนึ่ง

เพราะฉะนั้นถามว่าระบบของกรมราชธรรมนั้น
เอาไปขังรวมกันเนื่องจากงบประมาณจำกัด

เขาไม่สามารถแยกได้ว่าความผิดครั้งแรกเนี่ย

ไม่ต้องไปปนกับไอ้พวกที่นักโทษที่ซ้ำซาก
ก็ทำไม่ได้นะก็ต้องผสมปนเปย์กันไป
อย่างผมเนี่ยเพิ่งเข้าไปผมก็ไปเจอคนที่ติดคุกมานานนะฮะ
หรืออย่างบางคนเนี่ยถ้าเกิดยาเสพติด
เคยขายร้อยเม็ดเมื่อเข้าไปเจอพวกคนขายกิโลนึง
ปรากฏว่ามันเข้าไปเรียนรู้ก็ออกมาขายมากขึ้น
หรือว่าไอ้พวกที่ป้นน้อยพอเรียนรู้มาก
ออกมากลายเป็นป้นมากมันก็มี
ในขณะเดียวกันที่กรมราชธรรมก็พยายามนะฮะ

ก่อนนอนก็สวดมนต์สวดตลอดฮะ
เคารพทงชาติแปดโมงเหมือนเด็กล่ะครับ
เพราะฉะนั้นการกล่อมกล่าวมีการอบรมผมนิสัย
กรมราชธรรมนั้นมีโปรแกรมสมาธิให้วาดภาพนะ
เล่นดนตรีฝึกวิชาชีพ

จำนวนผู้ต้องขังนี่ไม่ใช่น้อยนะถามว่าล้นไหม

เจ็ดสิบกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นนักโทษเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดโดยทั้งสิ้น
นะ แต่ถามว่าในงบประมาณที่คุณสูญเสียไปเนี่ย
เขาบอกว่ามันก็คนเลวมันก็สมควรติดคุกแล้ว

คนพูดไปอย่างนั้นนะเราก็ต้องไปเลี้ยงดูเขา
ถามว่าไอ้คนที่เสียหกพันล้านให้ใคร

ภาษีครับไม่เอาภาษีจะเอาที่ไหนเลี้ยงล่ะครับ
ก็เป็นเงินภาษีที่จะต้องเอาไปจ่าย

หมด สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน คนนี่แหละครับ

ทั้งหมดค่ากินอย่างเดียวก็ปีละหกพันล้านแล้ว
คนหนึ่งห้าสิบสี่บาทต่อวันนะเช้ากลางวันเย็น

เช้ากินเจ็ดโมงครึ่ง นะ เที่ยงกินสิบโมงครึ่ง เจ็ดโมง ครึ่ง ฮะ

บ่ายสามเขาให้คุณขึ้นเรือนนอน
ขึ้นเรือนนอนตอนบ่ายสามไปถูกขังตั้งแต่สามโมงจนหกโมงเช้าก็สิบห้าชั่วโมง

ดังนั้น ประมาณใช่เก้าชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ในหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเขาขังคุณอยู่ในเรือนนอนเนี่ยสิบห้าชั่วโมง

อยู่เฉยไม่ทำอะไรเลยเหรอคะ?
ทำอะไรสิครับก็ต้องนั่งนอนอยู่ในเรือนนอน
คุณอยากจะทำอะไรคุณก็นอนไม่นอนก็นั่งนั่งก็นอน
เพราะว่าถ้าคุณยืนคุณก็ไปบังคนข้างหลังในการดูทีวี
ถ้าคุณเดินไป ห้องน้ำกลับมาคุณอาจจะหาที่นอนไม่เจอ อ๋อ
เพราะว่ากลับมาที่นอนมันขยับหายไปแล้ว

แต่ถามว่าความผิดต่างเหล่านี้
แสนกว่าคนเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคดียาเสพติด

ซึ่งยาเสพติดในปริมาณของสังคมไทยเราปัจจุบันนี้

ก็มีการจับกันแล้วก็เข้ามาติดคุกตลอดฮะ
แถมฤดูการโปรโมชั่นเช่น
พวกพม่าเขมรลาวอะไรต่างเหล่านี้

อืมแปลว่าในในคุกที่คุณชุวิตเจอนี่ก็คืออย่างที่บอก

ปัญหาแรกคือที่ผมอยากจะชี้แจงให้ฟังในภาพรวมก็คือ

เราจะไปพูดว่านักโทษต่างชาติเนี่ยเรื่องมาก
นักโทษต่างชาติจะร้องเรียนร้องสถานทูตนะฮะ
ทางกรมราชธรรมก็ดูแลมากขึ้นมากขึ้น
โดยเฉพาะเป็นนักโทษต่างชาตินะครับ

เบรกอีกนิดนึงให้คุณผู้ชมไปย่อยข้อมูลก่อนคุณผู้ชม

ประมาณเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่เดียวมาฟังกันต่อ
ค่ะ

ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
นอกจากนั้นแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
นอกจากนักคำว่านชเนี่ย
นักโทษเด็ดขาดชายหรือนยนักโทษเด็ดขาดหญิง
สถานะแตกต่างกับขอชอหรือขังชายหรือขังหญิง
คุณมิ้นทราบไหมครับอย่างสมมุติว่าประกันตัวไม่ได้เนี่ย
เข้าไปก็อยู่ในคุกอีกนะก็อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละครับ

คือขอชอขังชายหมายความว่ายังไม่ทราบว่าสารตัดสินอย่างไร
แต่ว่าประกันตัวไม่ได้ก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก
ก็อยู่ในสถานที่เดียวกันกับนักโทษเด็ดขาดอีก
ก็คือขอนี่คือพวกฝากขังถูกไหมคะ?
ถูกต้องพวกที่แบบว่ายังไม่สิ้นสุด

ชั้นต้นอาจจะติดอุทธรณ์อาจจะรอดรอระหว่างดีกา
แต่สารให้ไม่ให้ประกันตัวเนื่องจากเป็นโทษร้ายแรงอะไรต่างเหล่านี้
สรุปแล้วเอาไปรวมกันหมดก็เพราะปัญหาของงบประมาณนะครับ
พูดถึงความหนาแน่นก็พูดถึงงบประมาณ
เพราะว่าจำนวนปริมาณยาเสพติดมันเพิ่มขึ้นนะฮะ
เขาจับแล้วเขาเอามาขังก็ต้องเอามารวมกันนะครับ
เอ่อพอเอามารวมกันเกิดอะไรครับคุณคุณคุณมิ้นครับ คนเยอะก็แสดงว่าหนึ่งคนเยอะสองไอ้ที่เห็น ฆ่าฟัน คนเยอะ
กันทะเลาะกันนะเรือนจำนั้น

คุณมิ้นคงไม่ทราบผมเก็บศพในเรือนจำ

ก็บศพด้วยเหรอคะ ครับเพราะว่าผมอยู่ผมย้ายไป
อยู่ที่โรงพยาบาลราชธรรมโรงพยาบาลราชธรรมนั้นก็อยู่ในเครือของ
แหมเครือเลยนะ อยู่ในเครือเรือนจำลาดยาวครับ
มีลาดยาวก็มีคลองเปรย์มีเรือนจำพิเศษมีกรมราชธรรมมีทันสถานบำบัด
กลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มเรือนจำลาดยาวนะ
กลุ่มเรือนจำลาดยาวผมไปอยู่โรงพยาบาลราชธรรม
คุณมิ้นคงไม่เจอท่านผู้ชมคงเห็นว่า

แต่ในคุกนั้นวรรณโรคเนี่ยมันมากจริง
เพราะการใช้ช้อนร่วมกันการไอร่วมกันการนอนอยู่ด้วยกัน
ห้องปกตินอนได้ยี่สิบสามสิบคนนะฮะ
แต่ของเรานอนกันเจ็ดสิบแปดสิบคนนะ

ก็ไปโรงพยาบาลก็ต้องดูแลอีก

ก็ต้องจ้างหมอก็ต้องเอายามาดูแลอีก
ก็ผมถึงบอกว่านอกจากนั้นแล้วเมื่อมีความ
หนาแน่นเอาไปผสมปนเปกันระหว่างโทษน้อยโทษมากต่างๆแล้วเราบอกว่าอ้าวอบรมเขาแล้วกลับ
ออกมาก็มีคนละครับหลาบจำมีคนอีกกลัวแล้วครับอย่างผมผมก็กลัวครับผมไม่อยาก
ทำความผิดแล้วผมไม่อยากกลับเข้าไปใหม่ แต่วันนี้เขาชวนเข้าไปใช่ไหมคะ?

เพราะฉะนั้นเขาไม่อยากให้คนกลับเข้าไปใหม่

เราพบว่ามีคนกระทำความผิดและออกมากระทำความผิดซ้ำอีก
ซึ่งจริงกรมราชธรรมเขาก็ชี้แจงนะครับ
ว่าหนึ่งมีคนทำความผิดครั้งแรกอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คน
พอคุณทำความผิดครั้งที่สองลดเหลือสี่หมื่นกว่าคน
ก็แสดงว่าคนเหล่านั้นเขาหลาบจำเขาไม่อยากกลับไปใหม่

ก่อนที่ผมจะจบนะฮะวันนี้นะฮะเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์

ปัญหาต่างที่เรากลัวเช่นข่มขืน
เขาบอกเลยว่าข่มขืนไม่อยากให้อภัยโทษ

คดีข่มขืนและประทุษร้ายไม่ได้

อันที่สองที่ไม่ได้ก็คดีช่อกงประชาชน
พวกสารพัดแชร์ต่างที่ช่อกงประชาชนเกินห้าคน

ทำตัวดีทำตัวอะไรดีน่ารัก

หลังจากนั้นอีกหกเดือนเขาก็ปรับเป็นชั้นดีมาก

โทษต่างเหล่านี้จะมีผลต่อการลดนะ
ทีนี้ที่ผมโดยสรุป
ประเด็นที่นักผู้สื่อข่าวต่างชาติ

มีทั้งส่วนถูกและมีทั้งส่วนผิด
ส่วนถูกที่บอกว่างบประมาณเราน้อย
การดูแลนักโทษล้นคุกเพราะว่ามีปัญหาเรื่องยาเสพติด
อันนี้ก็คงจะจริงแหละครับ คงจะปฏิเสธไม่ได้ ค่ะ

เราก็ตีโทษประเทศไทยนี่แหละว่า

ผู้คุมนี่เขาติดคุกตลอดมากกว่านักโทษอีกเอาไว้ก่อนเหรอ
เก็บไว้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เรา คุยกันต่อมีต่อใช่ไหม

เพราะว่าวันนี้เราชี้เห็นถึงปัญหาว่าทำไมเราถึงได้มีนักโทษล้นคุก
เรียกว่าเขาบอกว่าเราไม่ได้มาตรฐานสากล

แต่พรุ่งนี้มันจะต้องมีทางออกด้วย
เพราะพรุ่งนี้คุณชุวิตจะมาบอกว่าเราควรจะแก้ยังไงถูกไหม
ควรจะแก้ยังไงแต่ก่อนที่จะจากกันวันนี้

และก็ฝั่งของนักโทษและฝั่งของระบบราชทัณฑ์นะครับ ยกตัวอย่างนักโทษก่อนที่จะจากกันวันนี้ อืม
ผมพูดให้ฟังว่าไอ้ผ้าห่มสามผืนเนี่ยควรจะเลิก ไอ้นโยบายผ้าห่มสามผืนผืนหนึ่งปูไว้นอนผืนหนึ่งม้วนเอาไว้หมอนอีกผืนหนึ่งห่ม ไอ้นี่คนคิดได้ยังไงไม่รู้ครับเพราะว่าพอบาดเจ็บปุ๊บเจ็บปวดหลังไปโรงพยาบาลเปลืองงบประมาณเข้าไปอีก ครับ อ่า นี่ทิ้งท้ายไว้นะคุณผู้ชมพรุ่งนี้กลับมาตามกันต่อกับประเด็นนักโทษล้นคุกนี้นะคะส่วนใครมีประเด็นอะไรส่งเข้ามาได้เหมือนเดิมนะคะ
พรุ่งนี้ไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้อง

ใช่มันเป็นเรื่องใกล้ตัว ติดกันได้นะครับ

พรุ่งนี้กลับมาตามกันต่อสวัสดีค่ะ